ด้วยความสงสารแล้วก็เป็นห่วงนะฮะ

ตกลงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะฮะ

คุณลุงที่ขายโจ๊กอยู่ที่ซอยหมอเหล็ง

มีคนไปเห็นว่าโอ้โหตาก็ไม่ค่อยเห็น
ขายตั้งแต่ตีสามตีสี่วันหนึ่งขายแทบไม่ค่อยได้บางวันได้ชามเดียวก็มีชามละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ยพิเศษใส่ไข่ ต้องหาเงิน ไป หาหมอคุณลุงเขาเป็นเชฟ กระทะเหล็ก
แล้วเขาไม่ซ่อมแล้วก็ไปอยู่เป็นแบบเพลิงเก่าผูพัง
คนโพสต์เรื่องราวไปคนก็มาซื้อโจ๊กซื้อโจ๊กช่วยเหลือกันเยอะแยะ
พร้อมกับบริจาคเงินช่วยเหลือด้วย
เพราะมีคนยื่นมือเข้ามาเปิดบัญชีธนาคารให้คุณลุง
หลังจากนั้นคุณลุงก็ไม่ขายโจ๊กแล้วจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่
เงินบริจาคก็ไม่แน่ใจว่าคุณลุงได้มากน้อยขนาดไหนมีอยู่วันสองวัน
อยู่ดีคุณลุงก็หายตัวไปพร้อมกับภาพว่ามีคนขับรถมารับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายแล้วคุณลุงก็กลับมาที่บ้าน ค่ะ
บอกว่ารถคันนี้เขาก็แค่เป็นเพื่อนบ้านเขาก็ออกมาแสดงตัวแล้ว
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปหลอกลวงอะไรลุงพาไปดูรถขงรถเข็นคันใหม่
ลุงก็บอกว่าวันนั้นที่หายไปทั้งวันเนี่ยไปหาหมอ อืม ใช่ไปตั้งแต่ตีห้า
กลับมาห้าทุ่ม อ่าเงินบริจาคก็ไปดูที่ธนาคารมาแล้ว
มีอยู่เจ็ดหลักใช่ชื่อลุงนี่แหละอ่าปรากฏว่าวันนี้คุณลุงหายอีกแล้ว
หายไปไหนก็ไม่รู้ครับเราก็เลยไปดูอีกสักทีนึงนะครับ
ก็ไปเจอเพื่อนบ้านของลุงเคนนะครับซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ย
ชื่อว่าคุณสุนีนะเขาบอกว่าช่วยเหลือลุงเคนมาตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่มาอยู่แถวนี้แถวซอยหมอเหล็งย่านดินแดงกรุงเทพเนี่ย
มาอยู่ที่เพิงพักที่เป็นบ้านเก่าที่เคยถูกไฟไหม้แล้วคนเขาไม่ซ่อม
เพื่อนบ้านคนนี้ก็ช่วยเหลือเห็นใจด้วยการพ่วงน้ำพ่วงไฟมาให้ลุงเคนใช้ฟรีฟรี อ่า อืม
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วลุงเคนเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนนะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร
อยู่แบบนี้มานานหลายปีแล้ว จนกระทั่งมีเรื่องของการได้รับเงินบริจาคเข้ามานี่แหละ
ก็เริ่มเห็นว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของลุงเริ่มเปลี่ยนไปนะ
ขึ้นรถเมย์ไปซื้อหมูที่คลองเตยเอามาทำโจ๊ก ขายโจ๊กอะไรเสร็จกลับเข้าบ้านที่พักอีกทีนึงก็นู่นอะ
ประมาณบ่ายสองหรือว่าไม่ก็บ่ายสามแบบนี้ทุกวันนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องมีคนมาเยอะแยะไปหมด
เพื่อนบ้านเองก็ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ลุงทำอะไรไปไหนยังไงกี่โมงบ้าง
ทำที่ไหนแบบไหนกลับตอนไหนไม่มีใครรู้
แต่สิ่งที่กังวลและเป็นห่วงก็คือลุงเองเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดี
ตามองไม่ค่อยเห็นเดินไม่ค่อยไหว
เป็นห่วงว่าไปไหนมาไหนจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่า เป็นกังวลเยอะกังวลว่าแกจะไปนั่งอยู่ที่ไหนไปนอนอยู่ที่ไหนแล้วใครจะทำอะไรแกมั่งนี่ถ้าผมตามได้ผมจะตามตาม
กลับมาแล้วมาแถลงข่าวให้จบไปเลยเพราะว่าลุงแกไม่มีคนที่ว่าจะคุยกับแกได้เพราะแกอยู่ตัวคนเดียวแกก็ มีเรื่องมีราวอะไรในสมองแกแกก็คิดคนเดียวตามภาษาคนแก่ ไปอย่างนี้เนี่ย ผมว่าลุงแกที่หายหน้าไปเนี่ยเพราะว่าคนมันเยอะแกก็ตอบไม่ถูกตอบผิดตอบถูก
ข่าวก็ลงกันไปลงกันมาแกก็มั่วไปหมดแล้ว
เพราะว่าเรื่องที่เกิดนี้มันไม่ใช่สร้าง
เพื่อที่คนจะได้สบายใจคนเขาบริจาคด้วยความสงสาร
แล้วก็ให้มาแล้วนะลุงก็มาพูดให้ชัดไปเลยว่าจากนี้ไปจะใช้ชีวิตแบบไหน
คนจะได้เลิกกังวลแล้วก็ลุงจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายใจ
ทีนี้ค่ะการให้ความช่วยเหลือนะคะ
นางสาวพิสมัยเริงศิลป์รักษาการผู้มนุยการเขตราชเทวีก็บอกว่า
คือการที่คุณลุงหายตัวไปวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคม
ได้คำตอบแล้วออกไปตั้งแต่ตีห้าไปหาหมอ
แวะไปธนาคารแล้วก็กลับมาตอนห้าทุ่ม
แต่ว่าทีนี้ค่ะเมื่อวานหกสิงหาคม
สำนักงานเขตก็จะไปช่วยเหลือคุณลุง
ก็พยายามติดต่อไปสองรอบคือตอนสองทุ่ม
ตอนเที่ยงคืนปรากฏว่าคุณลุงหายไปอีกแล้วเมื่อวานนี้
ก็เลยเป็นห่วงคือกลัวว่าคุณลุงอาจจะเครียดไง
เพราะคนมาตามเยอะก็เลยไม่ยอมกลับมาที่พัก
ทั้งนักข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยคนก็ตามอะนะ
ดังนั้นเนี่ยทางเขตเขาบอกว่าถ้าคุณลุงกลับมาที่พักนะคะ
ทางเขตจะคุยกับคุณลุงเดี๋ยวเป็นสื่อกลางให้
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงไปเลยจะได้คลายข้อสงสัยนะคะ
ส่วนตัวเลขในบัญชีคุณลุงก็ยังบอกว่าไม่รู้
ยังไม่ได้บอกบอกแค่ว่าเจ็ดหลักแค่นั้นเอง
ก็เลยยังไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขเงินบริจาคเท่าไหร่
คือถ้าลุงไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรที่ไหนเลยนะ
ผมว่านะเอาเงินที่ได้บริจาคทั้งหมดเนี่ยนะ
คือไปอยู่บ้านพักคนชราดีของเอกชนอะไรพวกนี้ก็ได้
จะได้มีคนดูแลและใช้ชีวิตอย่างสบาย
รอให้ลุงชี้แจงนะก็เป็นห่วงนะคะเดี๋ยว